เป็นไฟไหม้โรงงานกลางดึกเลย
โรงงานนี้เนี่ยโหในนั้นก็มีพวกอะไรนะ
ผักแล้วก็ผลไม้ส่งออกต่างแล้วดูสิ
ไฟมันโหมกระหน่ำไฟไหม้แบบนี้
ที่สำคัญคนติดอยู่ด้านบนคุณผู้ชม
ใช่ค่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นพอเห็นเหตุการณ์แบบนี้เอ๊ะ

แล้วสาเหตุของการเกิดไฟไหม้มาจากอะไร
เขาพยายามที่จะส่องไฟไปบนดาดฟ้านะคะ
หลังจากที่เขาได้รับแจ้งมาว่าโรงงานแห่งนี้ไฟไหม้
คนงานติดอยู่บนอาคารพาณิชย์สี่ชั้น
นี่อยู่ในซอยนนทรีย์ซอยสามค่ะ
ซึ่งเขาก็ดัดแปลงอาคารพาณิชย์เป็นโรงงานบรรจุพันธุ์ผัก
แล้วก็ผลไม้ส่งออกนะคะ ถามคนงานที่พักอาศัยอยู่ที่นี่
เขาบอกว่าต้นเพลิงเกิดบริเวณชั้นสอง
ลักษณะเหมือนกับเป็นห้องเก็บของมีรังโฟมอยู่เพียบเลยค่ะ
พอไฟมันติดที่ชั้นสองใช่ไหมก็ลามขึ้นสู่ชั้นสาม
แล้วชั้นสามเป็นที่พักของคนงานคุณผู้ชม
ไฟมันลามเร็วมากคนงานอยู่ที่ชั้นสามอยู่ที่ชั้นสี่
ต้องวิ่งหนีตายขึ้นไปให้สูงขึ้นนู่นนู่นไปอยู่บนดาดฟ้าเนี่ยค่ะ ครับ
แล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือถามว่าติดอยู่กี่คนน่ะ
คนนะ นี่ชะโงกลงมานะฮะขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องส่องไฟขึ้นไปดูไง
เพื่อที่จะตะโกนถามว่ายังมีใครติดอยู่ข้างบนอยู่อีกกี่คน
เพื่อที่จะไปช่วยเหลือแต่ละคนเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีสำลักควัน
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงกับโรงพยาบาลมเหศักดิ์นะคะ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะ ค่ะฟังคนงานหน่อยค่ะ ดูสิถูกไฟคลอกกันหมดนะฮะ
เห็นไฟไฟไหม้ ใช่ครับ ไหม้จากชั้นสองหมดแล้ว ใช่ อ๋อ แล้วคนที่วิ่งหลบวิ่งหลบขึ้นไป

แล้วบางบางส่วนก็วิ่งหลบอยู่ข้างบนดาดฟ้า ไอ้ทั้งหมดสิบสองคน ใช่ครับ

โอ้โหเนี่ยคนงานที่เขาให้สัมภาษณ์คือเขาก็ดูท่าทางตื่นตกใจเหมือนกันนะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่รอดชีวิตมาได้นะฮะและไม่บาดเจ็บด้วย
แต่คุณถ้าเห็นสภาพของคนที่บาดเจ็บนะซึ่งอย่างที่บอกไปข้างบน
มีคนงานติดอยู่เยอะนะฮะทั้งหมดคนงานสิบสี่คน
คุณดูสภาพสิครับถูกไฟคลอกนะฮะ
แล้วก็ไฟไหม้ร่างเนี่ยนะฮะได้รับบาดเจ็บ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือโดยด่วนนะครับ
ค่ะแล้วตำรวจก็ปิดล้อมอาคารนี้เอาไว้ก่อนนะคะ
ไม่ให้ใครที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องจะเข้าไปในอาคารนี้ไม่อนุญาตเลยนะ
แล้วเดี๋ยวต้องรอให้พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบ
อยากรู้เหมือนกันว่าสาเหตุของการเกิดไฟไหม้เนี่ยมันมาจากอะไรกันแน่นะคะ
คนงานชั้นสามชั้นสี่โอ้โหกลายเป็นต้องหนีตายกันไปอยู่บนดาดฟ้านะคะ